เอาคุณผู้ชมค่ะมาดูคู่รักคู่นี้หน่อยดีกว่า

แว๊บแว๊บแว๊บแว๊บแว๊บแว๊บแว๊บ

ประมาณนั้นเลยคือมันแวบไปแวบมาแวบไปแวบมานะ
สำหรับชิปปี้คนสวยแล้วก็แฟนนุ่มที่เปิดตัวให้เห็นแบบว่า

ใช่แล้วเธอบอกว่าถึงจะมาแบบแว๊บนี่นะแต่เป็นความรักที่แฮปปี้สุดจ้ะ
คิดจะวางแผนอนาคตถึงขั้นแต่งงานนะเธอเห็นชิปปี้อย่างนี้
ชิปปี้บอกว่าหนูเองเห็นแบบว่าเด็กแบ๊วหลายคนอาจจะคิดว่าชิปปี้ยังเด็กอยู่

เรื่องชีวิตคู่เนี่ยก็มีพูดคุยกันบ้างนะคะแล้วก็การดอกจันทร์ตรงนี้นะคุณผู้ชม
ชิปปี้อาจจะเปิดตัวแฟนในวันแต่งงานทีเดียว
นี่ปกติเนี่ยเราเห็นแต่มงแต่มืออะไรแบบนี้
ใช่ไหมจะเป็นเพราะเหตุผลอะไรที่ขอเปิดตัวแค่นี้ก่อน

ไม่ได้เปิดอะ ใช่แต่ถ้าหนูเปิดหนูว่าหนูโดนอย่างแน่นอน
แล้วเหมือนแบบเอ้ายังไงเปลี่ยนแฟนอีกแล้วอะไรอย่างนี้
คือถ้าตอนนี้เราเปลี่ยนแฟนก็ไม่มีใครรู้
ตอนนี้เราเปลี่ยนแฟนก็ไม่มีใครรู้
ไม่เปิดตัวก็เท่ากับว่ายังไม่มีใครรู้เราสามารถเปลี่ยนแฟนไปได้เรื่อยไง
จนพอวันแต่งงานแล้วเปิดตัวอ๋อคนนี้เหรอ

บางทีกลัวคนเมาส์ไงว่าเอ๊ะทำไมแบบ เปลี่ยนแฟนบ่อยจัง เปลี่ยนแฟนบ่อย
เห็นแต่มือพอแล้วค่อยไปเฉลยตัวจริงวันแต่งงาน
ก็มาแบบแว๊บแบบนี้นะ
คุณผู้ชมนะเดี๋ยวรอให้ชัวร์ก่อนละกัน